เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้
เป็นเรื่องของสามีเก่ากับสามีใหม่

ถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ

ตำรวจสพประคำไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
อยู่ที่บ้านบ่อทองหมู่สี่ตำบลหนองบัว
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายคำนึงบุญเสนาอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ทีแรกตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
หมดสติอยู่ที่พงหญ้าข้างทางกลางหมู่บ้านบ่อทองนะฮะ
จากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะครับ สภาพศพถูกปืนลูกซองยิงที่หน้าท้องนะครับมีบาดแผล
ที่เป็นชนิดลูกปลายเนี่ยเป็นร้อยจุดเลยนะฮะ เป็นกระสุนปืนแบบลูกปลายนะครับ ค่ะ
ยึดปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุได้ด้วย

เดี๋ยวความเป็นมาความสัมพันธ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้
พนักงานสอบสวนนะครับได้เรียกตัวภรรยาของนายมนตรีมานะครับ
สมมุติว่าชื่อกวางก็แล้วกันนะมาถามข้อมูลว่าเออมันยังไงกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ต้องหากับผู้ตาย
เพราะว่า กวางเนี่ยเขาเป็นภรรยาของผู้ต้องหาและเป็นอดีตภรรยาของผู้ตาย
ก็มากับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่เป็นลูกสาวซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ญาติของนายมนตรีผู้ต้องหาก็มาที่โรงพักมากันประมาณสิบคนนะครับ
มาขอให้เจ้าหน้าที่ ว่าอย่าเอาตัวนายมนตรีไปทำแผน
เพราะเกรงว่าจะถูกญาติทางฝั่งของนายคำนึงที่เสียชีวิตรุมประชาธรรม
ไม่ให้ถ่าย นะจ๊ะขอ เดี๋ยวคนคนนั้นคนนั้นผมก็ทำหน้าที่ผมครับไม่เป็นไรครับไปไปไป ครับครับครับ ครับพี่ จ้าไม่อยากให้ แผนเลยนะคะ ทำแผนนอกจากให้ออกไป ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ ไม่เป็นไรผมทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน
กับนางกวางนะครับแล้วก็อยู่กินกันมีลูกชายอายุสิบเจ็ดปี
กับลูกสาวตอนนี้อายุสิบสี่ปี แล้วนายคำนึงก็เลิกกับกวางไปเมื่อสามปีที่แล้ว
จากนั้น กวางก็ไปอยู่กินกับนายมนตรีผู้ต้องหา มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ลูกคนนี้ อายุเพิ่งสองเดือนนะฮะเพิ่งคลอดได้ไม่นาน
หลังจากเลิกรากันไปแล้ว ทางนางกวางกับนายมนตรีสามีใหม่เนี่ย
เขาไปอาศัยอยู่ที่บ้านของแม่ซึ่งเป็นบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
แต่ว่านายคำนึงที่เป็นสามีเก่าของกวางเนี่ย
เขาก็ยังแวะเวียนมาหาลูกอยู่บ่อย
เพราะมีลูกด้วยกันสองคนอายุสิบเจ็ดกับสิบสี่
คือทีเนี้ยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่านายคำนึงผู้ตายเวลาเขาแวะมาหาลูกเนี่ย
เขาไม่ได้แค่มาหาลูกไงมาหาที่บ้านแม่ของอดีตภรรยานะ
ก็มาช่วยงานบ้านทำนู่นนี่นั่นนะครับ
บางทีก็นั่งกินเหล้าดื่มเหล้า ไม่ยอมกลับอะ
ก็คือเหมือนทำนองยังมาคล่องแวะ
แต่อดีตภรรยาที่มีลูกด้วยกันสองคนแล้วบอกมาเยี่ยมลูกเนี่ย

เมื่อคืนนี้ครับนายคำนึงก็มาอีกนะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเมามาด้วย
แล้วถือมีดพระเดินเข้ามาในบ้านอดีตแม่ยายนะครับ
โวยวายแล้วก็ใช้มีดฟันพื้นปูนฟันเก้าอี้หน้าบ้าน
ตอนนั้นลูกสาววัยสิบสี่ปีก็อยู่ในบ้านด้วย
แล้วนายคำนึงตอนนั้นกำลังจะขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านตัวเองแล้ว
แต่ว่านายมนตรีสามีใหม่ เขาขับรถกระบะ เข้ามาพอดีนะฮะ
ก็พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์ของนายคำนึง
ชนอย่างจังจนล้มลงกลางถนนนายคำนึงตอนนั้นก็เมานะ
ก็ลุกขึ้นมาคว้าเอามีดพระที่หล่นอยู่ที่พื้นเนี่ย
จะไปทำร้ายนายมนตรีที่นั่งอยู่ในรถกระบะ
นายมนตรีก็ลดกระจกรถลงนะครับแล้วใช้ปืนลูกซองแบบปืนลูกปลายเนี่ย
ยิงสวนออกไปหนึ่งนัด นายคำนึงก็ล้มอยู่ตรงนั้นนะฮะ
หายใจรวยรินบาดเจ็บสาหัสอยู่พงหญ้าข้างทางนะครับ
ที่ร่างกายเนี่ยเป็นรูลักษณะของลูกปลายเนี่ยโอ้โห
เป็นสิบเป็นร้อยจุดอะนะลูกสาววัยสิบสี่ปีเห็นเหตุการณ์ก็เรียกคนมาช่วยนะครับ
ส่วนนายมนตรีคนก่อเหตุขับรถหลบหนีไปนะครับสุดท้ายก็ถูกจับจนได้
พ่อมาหาหนูอะค่ะแล้วทีนี้พ่อมาบอกว่ามีคนมาด่าพ่อแต่หนูก็เลยบอกพ่อว่า ให้กลับบ้านไปนอนค่ะ
พ่อเมาแล้วก็พ่อให้กลับบ้านไปนอนนะคะแล้วก็ พอ สักพักก็ รถกระบะเหมือนน่าจะเบรกไม่อยู่หรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
ก็มาพุ่งมาชนพ่อท้ายรถพ่อ
นั่งค่อมอยู่ตรงรถพ่อล้มลงพ่อลุกขึ้นได้พ่อหยิบมีดแล้วก็จะไล่ฟันเขาก่อนที่จะโดนยิงค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดบุรีรัมย์ได้ไปคุยกับ อดีตพ่อตาแม่ยายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าลูกสาวเลิกกับนายคำนึงไปแล้วนะครับเพราะว่านายคำนึงเองก็ชอบดื่มเหล้า
เมาแล้วก็ชอบหาเรื่องทะเลาะกับอดีตภรรยา ตอนนั้นก็ทะเลาะกันบ่อยก็เลยเลิกกันไปนะครับ
แต่ก็ยังพยายามกลับมานะครับลักษณะแบบแวะมาหาลูก มาช่วยเหลือทำงานบ้าน
พยายามมาตีสนิทเหมือนกับอยากจะกลับมา แต่ไม่ยอมคิดว่า ฝั่งของอดีตภรรยาน่ะ เขาก็มีสามีใหม่แล้ว ค่ะ เขาไป เออ
เข้ามา แล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าคนตายเขาอาจจะแบบ หึงภรรยาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเขาก็เลิกกันมาสามสี่ปีแล้วนะ
แต่นี่เป็นสิ่งที่ทางผู้ที่ให้ข้อมูลเขาให้ข้อมูลมาทางฝั่งนี้นะ
ทางฝั่งนายคำนึงเองอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
เพราะว่าเขาก็เสียชีวิตไปแล้วไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรได้นะครับ
ญาติของนายคำนึงตอนนี้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในหมู่บ้านนะครับ
ส่วนในมนตรีผู้ต้องหาตอนนี้สพประคำแจ้งสองข้อหานะครับ
คือเรื่องของการ พาอาวุธปืนแล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับแต่ว่าทางฝั่งผู้ต้องหาเนี่ย
เขาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ